คุณผู้ชมดูบรรยากาศการเข้ากระทรวงหน่อยละกันค่ะ

เมื่อวานนี้ถือเลิกงามยามดีเก้าโมงห้าสิบห้านาที

รัฐมนตรีช่วยทั้งสามเลย คุณทรงศักดิ์ทองศรีคุณชาดาไทเศษแล้วก็คุณเกรียง
กันตินันก็ ถือฤกษ์ตอน เก้าโมงห้าสิบห้านาทีเข้ามาที่กระทรวงแต่แน่นอนค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคครับ

นำคณะเข้าสการะพระพุทธอังคีรสพระประธานในพระอุโบสถ
วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
ถวายราชศักระพระบรมราชานุสวรีรัชกาลที่ห้า
แล้วก็กราบสมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
และสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามด้วยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เข้ากระทรวงไหว้สาร
ไหว้สารพระพรชัยมงคลที่ประตูนเรศวร
แล้วก็ตรงนั้นน่ะคุณผู้ชมมันมีอยู่ซีนหนึ่งช็อตหนึ่งช็อตนี้
ที่นักข่าวก็รอดูอยู่คือป้ายที่ติดมันเขียนว่าประตูทางออก
คุณอนุทินก็เลยมาเข้าทางประตูสิงแล้วก็เหมือนกับหัวเราะ
มีหัวเราะเสียงหัวเราะในคอก็แบบเออขอเข้าประตูนี้นะ
เดินไปประตูนั้นเห็นว่าป้ายประตู ทางออก ก็เลยไม่กล้าเข้าเลย Mission ครับ mission
แหมจะมาทำงานทั้งทีใช่ไหมก็ต้องเอาเลิกเอาชัยมีความเป็นสิริมงคล
หลังจากนั้นเนี่ยก็นำคณะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงสามจุดนะคะ
ก็คือสารพระชัยมงคลแล้วก็สารพระการชัยศรี
แล้วก็พระอนุสวรีสมเด็จพระกรมพญาดำรงราชานุภาพ
มาต้อนรับด้วยนะคะ ซึ่งคุณอนุทินบอกว่าก็เข้ามาเตรียมห้องทำงาน
เพื่อความพร้อมในการทำข้อมูลแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
เดี๋ยวจะแถลงวันจันทร์หน้าแล้ว แล้วก็เข้ามาทำความรู้จักกับพี่น้องข้าราชการใน
เป็นมธจะไม่มีท่านไม่มีนายมีแต่พี่น้องกัน
แล้วก็ในยุคในยุคนี้จะไม่มีเรื่องของการซื้อขายตำแหน่ง
เพราะว่านายกนิดก็ย้ำเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบ

ยุคที่ผมอยู่ที่นี่จะไม่มีคำว่าท่าน
ไม่มีคำว่านาย มีแต่พี่น้องในในหมู่ข้าราชการนะครับ
แล้วก็ทำงานด้วยกันด้วยเป้าหมายเดียวกัน
บำบัดทุกข์บำรุงสุข อย่างเดียวไม่พอ
ประชาชนต้องอุดมสมบูรณ์พูนสุขกันทั่วหน้าทุกคนครับ

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เราท่านนายกได้ย้ำเป็นเรื่องสำคัญ
เรื่องแรกในการประชุมคณะมนตรีเมื่อวานนะครับ
เรื่องแรกๆซึ่งมันก็ตรงกับ
ผมมั่นใจว่าตรงกับ ความตั้งใจและเจตนารมณ์ของรัฐมนตรีทุกๆคน
นี่แหละค่ะแล้วก็นอกจากนั้นมีการให้สัมภาษณ์ต่อด้วยนะ

พอสื่อเอาบางท่อนมาพาดหัวเนี่ยโอ้ยคนก็แบบสงสัย
เพราะว่าพอสื่อเอามาพาดว่าผมเป็นคนทำงานวันนี้
สั่งงานวันนี้ต้องเสร็จเมื่อวาน
เพราะงั้นก็ขอให้ทุกคนได้มีความมั่นใจ

เดี๋ยววันนี้อาจจะต้องรอสัมภาษณ์ท่านอนุทินอีกทีนึง

ยังไงนะท่าน สั่งวันนี้แต่ต้องเสร็จเมื่อวาน เออ

ทำงานต้องรู้ใจรู้ว่านายเนี่ยเออนายแค่กระพริบตาเนี่ย

เขาบอกว่าเป็นวลีกระแทกใจคนทำงาน

ท่านประหลัดเมื่อกี้ท่าน
ประหลัดเก่งยืนอยู่ไม่ต้องเรียกนายนะ

เพราะว่าไม่มีท่าน นะครับเรียก

นี่บอกอะไรนะยุคของเขาก็คือยุคของท่านอนุทิน
จะไม่มีเรื่องของการซื้อขายตำแหน่ง

เมื่อกี้เห็นคนใส่เสื้อขาว